แบบว่าเราซึ้งเขา แล้วเขา

ไหมไอ้ที่กรุงเทพแล้วเขาก็
จำนองแล้วก็หลวงเขาก็มา

ว่าเราซื้อล้านห้าล้วงเข้าไป

เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆแล้วอะเงินที่ผมคืนมาจะต้องถึงน้องแต่มันไม่ถึงมันก็เลยเป็นปมปัญหาที่ทำให้น้องไปยิง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะใน
ส่วนของเหตุการณ์ใหญ่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น
ช่วงต้นสัปดาห์นะคะถ้าลง

ปัญหาอีกหนึ่งด้านเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของโครง

ทัพบกนะคะแต่จะว่าอย่างนี้

จนเป็นเหตุที่อาจจะเป็น
ส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการตัดสิน
ใจ ในการก่อเหตุร้ายขึ้นเนี่ยนะคะก็

ไม่อันนี้ขอให้เป็นการ

ออกไปนะคะแต่ที่แน่โครง
การในลักษณะแบบนี้ถ้าถาม

ไหมก็มีจากการที่หลายสำนัก
ข่าวนะคะพยายามจะขุดค้น
เนื้อหาของโครงการที่เกิดขึ้น

กับชีวิตของทหารชั้นผู้น้อยสร้าง
ความอึดอัดให้กับทหารชั้นผู้น้อย
สร้างความเครียดให้กับทหารชั้นผู้น้อย

ทวงค่าในหน้าหรือผู้ก่อเหตุ
ทวงเงินทอนจากการกู้ซื้อบ้านของ

จะไปตกอยู่ในแง่ของเรื่องของเงินทอน
ซื้อบ้าน ไปกู้เงินมา ราคาบ้านไม่ถึงนะคะมัน

ตอนนี้มีน้ำหนักมากกว่าเรื่องของค่า

ทีนี้เงินทอนที่ว่า
นี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่สุดนะคะ
แต่ปัญหาตอนนี้ที่กองทัพบกเอง

ว่าตกลงแล้วโครงการใน
ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อทหารชั้น
ผู้น้อยจริงหรือไม่และโครง

บัญชาหรือทหารชั้นผู้ใหญ่จริง
หรือเปล่าและที่สำคัญไม่ใช่แค่

นะคะมันก็มีการขยายออกไป
ว่าคนที่เป็นเครือญาติของ

ชาเนี่ยร่วมหาประโยชน์กับโครง
การนี้จากนายทหารชั้นผู้น้อยจริง

ษณะที่ถูกตั้งคำถามนะคะแล้วก็ใน

ก็ออกมาให้ข้อมูลระดับหนึ่ง

ให้ใครจะว่ามาทีหลัง

ไม่ใช่ว่าเพิกเฉยซะเลยแต่ข้อ

แล้วหาประโยชน์จากและผู้บังคับบัญ

ว่าเราได้โทรหาผู้ที่เกี่ยวข้อง

อยู่แล้วนะคะ ทางเจ้ากรม

เรานะคะคนที่น่าจะพูดได้ก็น่า

แรกในฐานะสองท่านเป็น

ราษฎรนะคะสสประเสริฐจันทร
รวงทองอีกหนึ่งท่านเป็น

สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ คือ สวัสดีครับ

จะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้น
ด้วยบางส่วนเนี่ยนะคะคือมันก็แบบหนึ่ง
แต่จริงแล้วเรียนถามคุณ

เอาเฉพาะในพื้นที่โคราชลักษณะของ
รงการหรือว่า ที่ดินที่เกี่ยวข้อง

จากพื้นที่อะค่ะ ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดง

ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขอ

ทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือพี่

เสียชีวิตเยอะแล้วก็มีต่าง

จำเป็นต้องพูดเพราะว่ามันจะต้องเป็น

ผมจึงนำเรื่องนี้มาพูดครับ ค่ะ
ส่วนถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเรื่องของ

ด้วยกันผลสุดท้ายขัดแย้งผลประโยชน์กัน
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยิงกัน

และสุดท้ายก็ไปยิงประชาชนซึ่งเป็น
เรื่องใหญ่ที่เรานั้นเป็นห่วง
ส่วนประเด็นที่มีการขัดแย้งกันก็คือเป็น

ร่วมกันกับ ผู้ใต้บังคับบัญ

ใจ ประเด็นที่ขัดแย้งเรื่องธุรกิจ

ยามที่เห็นพี่น้องประชาชนอย่าง

ฟ่างบ้านบ่อทอง บ้านคลอง

สลายเนี่ยเป็นที่ของราช
พัสดุที่ทหารเนี่ยดูแลอยู่ แต่ทุกครั้ง

ไป นี่คือความยากลำ

แต่มีโครงการที่เกิดขึ้นใน
อำเภอปากช่องครับเป็นโครงการ
สร้างบ้านธนรักษ์สำหรับข้าราชการ

จังหวัดนครราชสีมาเป็นโครง

ลงทอกระสอบปากช่อง ผมกำลัง

แต่ต้องทำเป็นสอง
สัญญาสัญญาหนึ่งก็คือสัญญา ก่อ

ทหารสำหรับราชการลูกจ้างกอง

หรือว่าเป็นการ ทำธุรกิจ

ซื้อได้อย่างนี้ ใช่ครับ อยู่ที่เท อันนี้อยู่ในพื้นที่ปากช่องใช่ไหมคะ อ่า
ศบาลปากช่องครับ ซึ่งซึ่งมีเรื่องร้องเรียนมาที่ตัวสสหรือว่ายังไงคะ ก็ก็มี

อยู่นะครับเนี่ยมีการผ่อน
ชาวบ้านผ่อนไม่ได้มันก็เกิดช่อง
ว่างที่ให้ให้เป็นการ อยู่ในคาบ

ด้วย เดี๋ยวนะคะคือถ้าถ้าสมมุติเราเอาเราเอา
ตัวเนื้อหาอันนี้เป็นหลักก่อนนะคะที่

ได้สิทธิ์เขาเรียกอะไรอะ ได้สิทธิ์ในการ
เดี๋ยวนะคะ ค่ะคือตกลงเป็น ลูกจ้างกองทัพบก
กรรมสิทธิ์คือซื้อเป็นเจ้าของหรือยังไงคะ
สิทธิ์นี่ไม่ได้เพราะว่าที่เป็นที่ราบสูตรต้องทำ

ให้สิทธิ์เป็นทหารเท่านั้น แล้วชาวบ้านโทษนะคะคือแล้วชาวบ้านคน
ทั่วไปเดือดร้อนยังไงคะ ก็อยู่ใน

จะขับไล่ออกไป เกิดมานาน ซึ่งอันนี้เพิ่งเกิดหรือเกิดนานแล้วคะ

มาที่กรรมธิการการทหารก็อนุ
โลมว่าจะให้ คือคือผมเรียนคุณจอมขวัญ
นะครับเดิมเนี่ยที่ดินทหาร

อยู่ แปลงนี้ผมเข้าใจ

ดีเนี่ย ทหารก็มาทำโครงการนี้
แล้วก็ให้สิทธิ์ทหารเป็นเบื้องต้นก่อน

รับสิทธิ์ดังกล่าวเหมือนกัน

ไม่ว่าจะกรมสัมภวุฒิกรมการ

แบบนี้เกิดขึ้นหลายโครงการ เป็นโครง
การที่ ไปทำกับกรม
ธนารักษ์โดยตรง ก็เรียกว่าบ้านโครงการ

ส่วนตัว อย่างกรณีของ
ผู้ร้ายที่ที่ไปยิงพันเอกเนี่ย
อนุญาตนะฮะก็เป็นโครงการบ้าน

รณีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง

การที่เป็นโอกาสที่ผู้น้อย
อยเนี่ยทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยจริงๆ

เขาก็อยากมีบ้าน พออยากมี

ไม่สูงมากพอไม่สูงมาก
ก็ก็มีโอกาสซื้อก็เป็นการ

นาย ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง
ไม่ว่าจะเป็นในหน้า พอสมประโยชน์ปุ๊บก็

ท่านกำลังจะบอกว่าลักษณะ

ทางธุรกิจกันแบบนี้มันเป็น
มันเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้น
เยอะในโคราชฉันพูดถูกไหมคะ

เหตุที่โคราชก่อน

ว่า ลักษณะการเกิดเหตุเนี่ย ลักษณะ
ธุรกิจนะคะที่มามาถึงการ

ว่า เรียนเข้าใจข่าวถูกไหมก่อน

เอกชน นะคะถือว่าเป็นของเอกชนนะคะ
แต่ว่าคนที่อยากจะซื้อ
บ้านเป็นทหารชั้นผู้น้อยอ่าเอกชน

แล้วก็เลยไปกู้กู้เนี่ยกู้ใน

ทหารซึ่งให้กู้ได้นะคะแล้วก็กู้เงิน
มามันมากกว่า ราคาประเมิน

แต่ว่ามันมันกู้มาเกินอะ

จากเหตุใหญ่ครั้งนี้เนี่ยมันมันเป็นเรื่องเงิน
ทอนที่ค้างจ่ายกัน

สภาหรือยังเนี่ยหนึ่งเนี่ยเมื่อ

สภาผู้แทนราษฎร ผมเอง ค่ะ

ถามเรื่องนี้แล้วก็มียัตติด่วน
ด้วยวาจาเนี่ย ค่ะ ถึง

สภาแล้วนะครับแล้วสอสอเอง
ได้ให้ความสนใจเป็น

สดสามกระทู้เนี่ย

ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก

ค่ะ แล้วก็มียติ

รัฐบาล ได้ทำการแก้ไข

มาที่สภาได้มายื่น

ราชเนี่ยนะครับประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ

จะต้องดำเนินการสอหาแล้วก็ค้น
หาข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ
จำเป็นต้องเรียกถึงระดับพบทบมาเพื่อกำ

สักถามไหมคะ คือในเรื่องนี้เบื้องต้นต้อง

มาธิการก่อนแต่ผู้ร้อง

ผู้ที่มีความรับผิดชอบโดยตรง
ถ้าถ้าเรียนตั้งคำถาม

ถามว่าคือณตอนนี้เราสามารถเรา

ทบเพราะว่าในส่วนของสวัสดิการเขาก็ปล่อยกู้อยู่

การซึ่งทำโดยธนาลักษณ์ร่วมกับทบหรือว่า

แต่ละกรณีแต่ละกรณีไปคือไม่

แบบนี้น่าสงสัยหรือเปล่าคะคือมัน

การเนี่ยผมเรียนว่ามีประโยชน์ครับเพราะเป็น
โอกาสที่ข้าราชการทหารชั้นผู้น้อย
นี่จะได้มีบ้าน ในเรื่องเอก ค่ะ

หมด ค่ะ นะครับแต่เรื่อง

อืม เวลามีเรื่องนี่เขา

เรียนนะครับเวลาไปทวงเงิน
แต่ละครั้งเนี่ยหรือว่าเวลาไปขอ

สมมติอย่างกรณี คนร้ายเคสนี้
นะฮะ กู้มาเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทผมเข้าใจ
ว่าตัวเลขนั้นนะค่า
ส่วนต่างนี่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไอ้ค่า
ส่วนต่างเนี่ย ผู้กู้เนี่ยก็หวัง

ค่าตกแต่งบ้านบ้างต่อเติมบ้านบ้าง
แล้วอาจจะเหลือติดกระเป๋านิดหน่อย

ไว้สำรองไว้ผ่อนไว้อะไร
งวดสองงวดแรก กรณีของคน

เขาแค่หมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นเจ็ดค่าผ่อน
บ้านนี่ก็ร่วมหมื่นหนึ่งแล้ว ผมว่าเขา

จากว่า เนื่องจากว่า
ส่วนต่างเนี่ยที่ที่ทำให้เขาเขาเกิด
ความเครียดอันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง

แล้วแต่เนี่ยคือคนที่ไปกู้มาเนี่ยคือต้องการ
ได้บ้านจริงหรือว่ากู้มา

ส่วนต่างมาใช้เฉพาะหน้าอะไรคือจุด

เงินที่ให้กู้คะ ผมว่าเบื้อง

ดินนี่ราคาถูกมาก ค่ะ
นะครับเมื่อได้ปุ๊บเนี่ย เจ้าของโครงการ
ก็เป็นแม่ยาย นะครับ ลูกเขยก็เป็น ค่ะ
ผู้บังคับบัญชา ค่ะ ก็ผมเข้าใจ

ยกันนะครับบอกว่าถ้าเอาโค
การนี้ โอเคผมอ
มัติให้ มันก็เกิดความ

หลังเนี่ย ผมก็ว่าไม่

ตนเอง คือในแง่ของทหารชั้นผู้น้อย
ซึ่งเงินเดือนไม่มาก

ใช่ว่าทำโครงการขึ้นมาโป่งเพื่อเอา

ส่วนต่างนั่นแหละใช่ไหมคะทีนี้ก่อน

ศิรสิทธิ์ค่ะ ในส่วนของโครง
ลักษณะอื่นเนี่ยนะคะอย่างที่ส

ที่เหล่านั้นก่อนที่ทหารจะเข้า

พื้นที่หรือว่าจริง

กลุ่มไหนเดือดร้อนคะประชาชนอยู่ก่อน

แล้วนะครับ คือเขา

ให้จัดจัดขายให้กับพี่น้อง
ประชาชนด้วย ในขณะที่

ว่ากัน เอาแล้วมันจะได้ตามวัตถุประสงค์เหรอคะถ้าเราทำอย่างนั้น ครับทีนี้ผมผมก็
ทางที่ผมพูดพูดถึง ข้าง

ว่า ทหารเนี่ยทำจัดสรรเนี่ย

จะมีช่องว่างระหว่าง ผู้ประ

สวัสดีครับทุกคน

ที่เกิดขึ้นผลสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นการเอา
รัฐเอาเปรียบแล้วก็เป็นบังคับข่มขู่

ชาเนี่ยอึดอัดจึงมีโศกนาฏกรรมขึ้น

ประเด็นที่ที่ผมกำลังสื่อ

ทัพบกดิฉันคุยกับพันเอกวิน

แล้วนะคะที่มีการลงไปพูดคุย

อยที่ในอีกสถานะหนึ่งเขาก็เขาก็อยู่ใน
แรงบีบเดียวกันกับที่ข่าว

ช่วยเหลือดีนะคะ สายใครก่อน

ตามปกติเป็นแค่ปัญหารายบุคคล

แล้วลักษณะแบบนี้คือการเปิดช่อง
ให้ผู้บังคับบัญชาหาผลประ
ชน์ร่วมกับคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็น
ญาติพี่น้องคนรู้จักจริงๆสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับทางโฆษกอง

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ

ถามว่า เหตุนั้นเนี่ยมาจาก โครง

ทบเนี่ยแล้วไม่ใช่แค่คนก่อ

แต่ว่ามีทหารชั้นผู้น้อย

หาเดียวกันเนี่ยอันนี้ค่ะทาง

แล้วคะโฆษก คือขณะนี้เรื่องของปัญหาต่างๆโดยเฉพาะการไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย มีช่องทางอยู่แล้วนะ

การรายงานตรงนะครับ
แต่ในนี้เนี่ยผมเองก็ก็พอหลัง

ก็มีตรงนี้ก็มีแต่ต้อง

จะที่จะบอกกล่าวผู้บังคับ

อยู่แล้วแล้วแล้วจริงเนี่ยกลไกที่จะคิด
ว่ากลัว เกรงผู้บังคับ

แล้วก็มีหลายหน่วยงาน

เลยที่ผู้ผู้ใต้บังคับบัญ

ทำแล้วกองทัพหรือผู้บังคับบัญชาใน
ส่วนกลางเนี่ยจะเพิกเฉยหรือนิ่งนอน
ใจ ค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีเพียง
แต่ว่าขอให้ได้รับทราบเท่านั้นเอง

หน้านี้ไหมคะ ผมไม่ไม่เอ่อใน

จะไม่ได้อยู่ตรงที่จะรับเรื่อง
เราร้องเรียนนะฮะแต่ว่าก็ก็ยัง
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับที่เห็นก็จะมีหน่วยงานอื่นหรือประชาชน
เนี่ยมาร้องเรียน ค่ะท่านโฆท่านโฆ
ศกคะลักษณะของของการเป็นเจ้าของ

นะคะ เรียนเข้าใจว่าก็
ทำแบบที่กฎหมายก็รองรับแหละ
ว่ารักษณะนี้มันก้ำกึ่ง

คือเหมือนกับเป็นคนเซ็นให้การกู้เนี่ย

แล้วคนแวดล้อมตัวผู้บังคับบัญชา
ก็ได้ประโยชน์จากการทำโครงการในลักษณะแบบนี้
มันมีอยู่หลายที่จริงหรือเปล่าคะโฆษกคะ คือคืออันเนี้ยถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าคนพูดลือกันเนี่ย มันมีบ้างแต่ในทาง ค่ะ
ปฏิบัติจริงๆเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ว่า คือไอ้กิจการเพื่อสวัสดิการเนี่ยอย่างเงินอทบเนี่ยนะครับซึ่งมีอยู่สามประเภทเนี่ยนะมันก็เอาไว้หนึ่งกับบำบัดทุกข์นะค่ะ
เขาเรียกประเภทบำบัดทุกสองก็เป็นการกู้แบบพิเศษ
สามอันนี้แหละที่เป็นการกู้เพื่อเขาเรียกเคหะสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงเจตนารมณ์เนี่ยผมว่าลักษณะของความช่วยเหลือในเชิงสวัสดิการแบบนี้
มันน่าจะมีในของทุกส่วนราชการ
ไอ้คันจะไม่มีเลยมันก็ คนมันมันก็เหมือนกับว่าหน่วยไม่ได้แบ่งเบาภาระ
หมายถึงว่าไม่ได้หาวิธีการที่จะช่วยเหลือนะมันก็คงต้องแยกไปในสองลักษณะ
อย่างอย่างผมยกตัวอย่างว่าถ้าเงินกู้ที่ของทางกองกิจการ ออมทรัพย์
ข้าราชการกองทัพบกเนี่ยนะ ส่วนแรกเนี่ยที่มันจะได้กู้ได้ง่ายหน่อยอะไรหน่อย
มันเขาเรียกไอ้บำบัดทุกข์เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันที่มีความเดือดร้อน
แต่อาจจะกำหนดวงเงินไว้น้อยหน่อย นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีเพื่อเพื่อเอาไปบำบัดทุกข์อะ ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ทุกข์ในเรื่องชีวิตประจำวันเดือดร้อน
ลูกจะเข้าโรงเรียนอะไรผมว่ามันมีนะครับแล้วก็กำลังพลกองทัพบกก็เยอะด้วยนะ
เราต้องมาดูว่ามันเป็นที่คนหรือมันเป็นที่ระบบ
แต่ถ้าบางคนเอาไปเนี่ยมันไม่เอาไปบำบัดสุขอะผมสมมุติอะเอาไปเที่ยวไปอะไรต่างๆ เข้าใจค่ะ

ขั้นต้นเนี่ยมันต้องผ่านยังไงมันต้องผ่านหน่วยอยู่แล้ว

แต่เราจะไปมองว่าเจตนาหน่วยนั้นจะดีหรือไม่
เอาล่ะมันก็ มันมันก็ต้องเริ่มจากตรงนั้นเพราะอะไรเพราะ
เพราะว่าตัวผู้คับบัญชาเองเนี่ยเขาจะรู้ความเป็นมาเป็นไปหนึ่ง
คนนี้สำเร็จเทเมาไหมนะครับอ่าสองมีความเดือดร้อนไหมผมว่ามันมันมัน
ก็เป็นมันเป็นผมว่ามันก็เป็นเป็นเหตุเป็นผลในการที่จะผ่านมาในระดับแรก
แต่ ผู้บังคับบัญชาไม่ได้มีสิทธิอนุมัติเงินกู้
เพียงแค่จุดเริ่มต้น เหมือนกับการคัดกรอง ความประพฤติเฉยๆครับ
ถ้าถ้าฉันแปลความถูกไหมคะ?
คือผู้บังคับบัญชาของของทหารชั้นผู้น้อยที่จะไปกู้ซื้อบ้านเนี่ย

เป็นคนที่เหมือนผมผมใช้คำว่าเหมือนกับรับรองความประพฤติเฉย

ใช่ค่ะอาจจะไม่ผ่านก็ได้ใช่ไหมคะคืออาจจะไม่
คนนี้ไม่ให้กู้ไม่ได้หรอกคืออาจจะไม่ผ่านก็ได้ใช่ไหมคะ

ผมยกตัวอย่างสมัยผมผมเป็นทหาร เด็กๆอะอยู่ในหน่วยเนี่ย

แค่ผู้กองผู้กองก็กระตุกแล้วนะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นช่องทางก่อน
มันไม่ได้หมายความว่าการได้รับอนุมัติจากผู้กองไปถึงผู้พัน
ถึงผู้การแล้วเนี่ยจะได้เงินไปใช้ไม่ใช่
เพราะคนที่หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการที่จะปล่อยเงินออกไป
มันเป็นหน่วยงานเหมือนเหมือนกับหน่วยงานอย่างกองกิจการออมทรัพย์อย่าง
ก็คือตัวกองกับตัวกลมเป็นคนพิจารณาทั้งหมด
ก็จะทำหน้าที่คล้ายสถาบันการเงิน

หรือว่ามีความบีบคันจากผู้บังคับบัญชาเนี่ย
สามารถรายงานตรงได้เลยคำว่ารายงานตรงได้เลยนี่ถึงใครเหรอคะ
อ่าล่าสุดก็ถึงผู้บัญชาการทหารบกอะครับ
หมายถึงทุกคนโทรหาพบทบการฐานบกครับผม
แต่นี่แต่นี่แต่แต่ในเรื่องรายละเอียดช่องทางเนี่ยผมเองยัง
เนื่องจากสองสามวันนี้ยังวุ่นในกิจการอยู่แต่ว่าก็ก็
มีช่องทางที่จะถึงท่านผู้จัดการฐานบกได้ครับผม
ซึ่งมันเคยมีช่องทางแบบนี้มาก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุสัปดาห์นี้ไหมคะ
อืมไม่เอ่อไม่มีไม่มีการบอกกล่าวที่เป็นทางการขนาดนี้
แต่ว่าถามว่าพบมีไหมที่ระดับ ผู้บังคับชาสูงสุดของกองทัพบก
ก็คือผู้ผู้จัดการฐานบกจะทราบเรื่องโดยตรงทราบฮะนอก
เพราะบางทีท่านก็การตรวจเยี่ยมอะไรก็ตามบางทีท่านก็จะมี
อาจจะเดินนู่นเดินนี่แล้วก็ไปถามแล้วก็ไปเจอเขาก็มีเหมือนกัน
หมายถึงท่านอื่นนะครับมีโอกาสนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
มาก็ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเอาแหละทุกช่องทางเนี่ยนะถ้าใครมีอะไรเนี่ย
ก็สามารถที่จะจะเหมือนกับสายตรงถึงท่านได้ครับผมแต่แต่ว่ากลไกนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าค่ะ
กลไกเดิมจะไม่มีประสิทธิภาพกลไกเดิมก็ถูกถูกเซ็ตขึ้นมาพอสมควรอยู่แล้ว
ถึงกับถึงกับเป็นตัวผบทบหรือไม่ใช่ไหมคะ

ตั้งแต่จะพลทหารหรือจะสิบในสิบในจ่าในร้อยในพันเนี่ยค่ะ
ท่านก็ยินดีที่จะที่จะ รับฟังสายตรง ใช่ครับ ค่ะ
เรียนขอย้อนกลับไปก่อนนะคะก่อนที่จะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น
จริงแล้วในสำนักของพบทบเอง
หรือว่าระดับผู้บังคับบัญชาระดับสูงส่วนกลางเอง
รู้ไหมคะว่าแต่ละพื้นที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ
คือเนื่องจากหน่วยเยอะนะครับเรื่องปัญหาเหล่านี้ผมว่ามีครับมี
เพราะว่าก็คงจะมีมาอยู่เรื่อยอยู่แล้วว่า
มีกำลังพลเนี่ยรู้สึกว่าได้รับความเดือดร้อนในเรื่องนั้น
มีผู้คับบัญชาเนี่ยไม่ได้ให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้มีครับ
เรื่องเหล่านี้มีอยู่เรื่อยแล้วก็มีถึงขั้นที่ว่า
สอบสวนแล้วพบมูลจริงนะก็มีถึงขั้นโดนโทษนะ
ถึงขั้นสูงสุดก็ปลดออกจากราชการอะไรอย่างนี้

แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปสู่ถึงสื่อมวลชนเท่านั้นเอง
ค่ะเรียนถามโฆษกแบบนี้นะคะว่าถ้าเราเอารูปแบบที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
มาเป็นตัวตั้งเป็นโจทย์ก่อนก็คือว่าจริงแล้วเนี่ย
ตัวทหารระดับผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะคะ
สามารถ ที่จะให้คนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ว่าจะเป็น
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาทำเป็นโครงการของเอกชน
โดยที่ตัวเองเป็นคนคัดกรองลูกน้องว่าใครที่จะสามารถกู้ได้กู้ไม่ได้
เพื่อซื้อโครงการของคนใกล้ตัวแบบนี้เนี่ยคือจริงแล้วโดยโดยระเบียบปฏิบัติวินัยต่าง
ไม่ได้มีข้อ ไม่ได้มีข้อที่ ห้ามเอาไว้ถูกไหมคะ?
ไม่ได้ข้อห้ามเพียงแต่ว่าจริงเขาไม่ได้คัดกรอง
หมายถึงว่ายอดของผู้ที่ไปขอสินเชื่อหรือไปกู้เนี่ย
เกี่ยวกับการสงเคราะห์เนี่ยมันตกต่อเดือนเนี่ยน่าจะเป็น ก็เป็นหลักร้อยคนอยู่เหมือนกัน ไม่คง ค่ะ
คงไม่ใช่เฉพาะเฉพาะ หน่วยนี้หน่วยเดียว ในในลักษณะของหน่วยนี้จริงๆรู้สึกว่าน่าจะมีอยู่รายเดียวหรือสองรายเท่านั้นเองฮะไม่ไม่ไม่ไม่ ค่ะค่ะ
ไม่ได้ว่า ทำกันกิจกรรมเป็นล่ำเป็นสรรเพราะว่าจริงๆเนี่ย ลักษณะของของของการขอสินเชื่อคือของการกู้ครั้งนี้
จริงแล้วที่ข้องเกี่ยวกับทางราชการเนี่ยมันมันจะมีเฉพาะว่า ขอ นะแสดงเจตจำนงที่จะกู้เนี่ยมาที่ กองกิจการออมทรัพย์ใช่ไหมครับ
แล้วก็ได้กู้ไปตามกลไกตามกรอบตามระเบียบที่มีทุกประการค่ะ
เลยนะครับแล้ว ก็ ลักษณะของการกู้เนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นโครงการด้วยมันเป็นเหมือนกับว่า เหมือนกับกู้เนี่ยลักษณะการกู้ก็เหมือนกับการกู้ไปเพื่อเพื่อ เพื่อที่อยู่อาศัย ค่ะ

ซื้อบ้านแล้วก็ เงื่อนไขของการซื้อมันก็มีมันก็คือต้อง กำหนดวงเงินก่อนว่าถ้าชั้นยศขนาดนี้โอเคคุณจะขอกู้ได้สูงสุดก็ต้องเท่านี้ ค่ะ
สมมติว่าล้านห้าใช่ไหมครับ ในล้านห้าเนี่ยถามว่าผู้พันเนี่ยไม่เกี่ยวเลยหน่วยนี่ไม่เกี่ยวข้องแล้วคนที่ จะมานั่งพิจารณาตรงนี้มันก็คือคนของกิจกรมกองกิจการออมทรัพย์อยู่แล้วเขาก็ต้อง มาดูและเงื่อนไขนี้เขาก็ใช้กับคนทุกหน่วยทั่วประเทศใช่ไหมครับ ลักษณะมันก็ทั่วไปแหละถ้ายังหนุ่มอยูค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ่ยังมีอายุราชการอีกนานวงเงินก็อาจจะนานหน่อยผ่อนต่อเดือนก็จะถูกหน่อยอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติเนี่ยอยู่ อ๋อค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือถ้ามันเป็นเจตจำนงของเขาเองนะครับแล้วดูแล้วไม่มีความเสี่ยงก็คือคนนี้อายุร่างการอยู่นานแล้วก็ความเร่งด่วนในการผ่อนชำลักเนี่ยทางนี้เป็นคนเข้าใจค่ะเป็นคนจะจ่ายเงินเดือนอยู่แล้วมันก็ดูไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรคือมีที่อยู่เป็นหลักแรงนะคะมีหน้าที่การงานชัดเจ
ที่เราพูดถึงนะคะในกรณีที่เราพูดถึงว่าเรียนขอลองเป็นตัวอย่างตัวเลขกลมๆเช่นกู้ได้ล้านห้านะคะแต่ว่าจริงๆราคาบ้านอาจจะอยู่ที่ล้านหนึ่งทีนี้ไอ้ตรงส่วนต่างเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ยนะคะที่เขาเรียกกันในข่าวส่วนต่างคำถามคือลักษณะการอนุมัติแบบนี้ของกองการออมทรัพย์กรมสวัสดิการทหารบกเนี่ยนะคะลักษณะส่วนต่างแบบ

นำไม่ถึงหรืออะไรต่างซึ่งตรงนั้นมันไม่ได้เห็นรูปร่างก่อนตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือเพราะว่ามันเริ่มต้นจากการนำที่ดินอนามโฉนดเนี่ยมาขอแล้วก็คงส่งแบบแล้วก็บอกกันว่าอยากจะใช้วงเงินเท่านี้นะครับโอเคก็เป็นไปได้แต่ว่าก็ต้องไปไม่เอาไปสำเร็จมาก็คือมันก็ต้องมีงวดงานของมันอยู่ส่วนต่างเนี่ยมันมีข
เพราะว่าเราอนุมัติเนี่ยเวลาอนุมัติเราอนุมัติวงเงินนี้เขาเป็นคนแสดงเจ้าคนคนกู้เขาเป็นคนแสดงเจตจำนงว่าเขาอยากได้เงิน จำนวนนี้ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่พิจารณาอย่างเดียวว่าความเสี่ยงมันเกิดขึ้นไหมอายุอีกนานไหมอ๋อเขา ไม่เขาไม่มีภาระผ่อนอะไรมาก่อนหรือใช่ไหมฮะอันเนี้ยเราเราก็ก็คงทางหน่วยก็อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าคงต้องให้เนี่ยหลักเกณฑ์ทั่วไปน่าจะเป็นแบบนี้ครับผมแต่ ว่าจะไปทำไม่ถึงหรืออาจจะจะมีบางส่วนอ่า ค่ะ
จะมีทหารชั้นผู้ใหญ่จำนวนหลายคนไหมคะ
ที่จะโดนไล่ออกจากราชการในกรณีที่หาผลประโยชน์จากอำนาจหน้าที่

คือ คือไอ้นั่นเราไปพูดถึงถึงจุดสุดท้าย
วันนี้เนี่ยต้องมาดูก่อนว่ามีหรือไม่นะ
ไม่พูดว่าในหารชั้นผู้ใหญ่หรือชั้นกลางหรือชั้นเด็ก
พูดว่ามีกำลังพลคนไหนเนี่ยไม่อ่าประพฤติปฏิบัติตัวเนี่ย
ไม่อยู่ในกรอบในระเบียบแล้วก็ในแบบธรรมเนียมทหารเนี่ยนะ
มันก็ถือว่าต้องมีความผิด

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการ
ถูกไหมฮะในในทางวินัยของทางทหาร
เข้าใจค่ะนะครับซึ่งซึ่งจริงแล้วเนี่ยไม่ได้บอกว่า

แล้วบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าต้องมีออกเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่
วันนี้เนี่ยถ้าเราพบสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับนะ
ที่เกี่ยวกับทางทางด้านวินัยของกำลังพลเนี่ย
รายงานเลยนะครับและทุกหน่วยต้องดำเนินการในทันที ค่ะค่ะ

โอเคถึงแม้ว่า รายละเอียดเนี่ยยังยังไม่สมบูรณ์

ซึ่งผมว่าตรงนี้ไม่ใช่คำว่าเหตุการณ์นี้นะ
ผมอยากจะเรียนว่าจริงท่านผู้ชาการฐานบกท่านเนี้ย
ท่านทำมาตั้งแต่ตอนท่านเข้ารับตำแหน่งใหม่ ๆ แล้วนะครับอาจจะเห็นว่า จะเห็นว่าอะไรที่เป็นเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเนี่ย
หรือเป็นเรื่องที่มันล้าสมัยมันน่าจะมีการพัฒนาได้แล้ว

ค่ะคือเรียนถามเรียนถามโฆษกตามข่าวค่ะท่านไม่มีอะไรหรอกค่ะเรียนถามตามข่าวค่ะ ครับผม
ยังไงขอบคุณท่านโฆษกมากคืออย่างน้อยท่านก็มาตอบให้เราฟัง
เพราะมีหลายคนอยากจะทราบเรื่องนี้นะคะขอบคุณโฆษกนะคะ

สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ

คือหลังจากเรื่องนี้เราก็จะเห็นพบทบให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ค่อนข้างเฮียบทีเดียวค่ะ
ก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างอย่างชัดเจนเนี่ยต้นสัปดาห์หน้านะคะ
แต่คำถามก็คือว่าในทางคู่ขนานที่ต้องตรวจสอบกันต่อไป
คือถ้าจะสงสัยก็เอ๊ะทบตรวจสอบทบมันจะออกมาเป็นยังไงนะนะคะ
แต่ในทางคู่ขนานสภาเป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะ
คือเป็นที่หนึ่งที่คนรู้สึกว่าควรจะใช้กลไกสภาไหม
ในการตรวจสอบเรื่องนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเหลือเวลาค่อนข้างน้อยเรียนถามแบบนี้เลยค่ะ
คือทบเขาต้องทำของเขาแล้วอย่างที่เขาประกาศนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นสภากรรมธิการทหาร
เอาอันใกล้ก่อนค่ะอันใกล้ก่อนเอาเอาที่ปรึกษาก่อนค่ะ

คืออย่างนี้นะตอนที่สภารู้แล้ว
อยู่ระหว่างญัตติการพิจารณากรรมาธิการเองก็ทราบแล้ว

จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาสัปดาห์หน้า นะครับ

และขอเรียนพี่น้องประชาชนไว้นะครับว่า
ถ้ามีเรื่องร้องเรียนในลักษณะเช่นนี้เนี่ย
ขอให้ร้องเรียนมาที่คณะกรรมธิการการทหารได้
เรายินดีที่จะรับเรื่องนี้พินา นะครับ
เพื่อความโปร่งใสแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ในส่วนของทหารเองเนี่ยคือทหารชั้นผู้น้อยเองเนี่ยถ้า
ถ้าคิดว่าจะมาร้องสภาเนี่ยได้ป่ะคะ?

เราเปิดโอกาสให้เอาร้องทางจดหมายก็ได้

เพราะว่าผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เพื่อที่จะหา
คนที่อยู่ในข่ายที่น่าจะเข้ารักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
หลายคนก็พร้อมพูดแต่แน่นอนมันมีความเสี่ยงต่ออาชีพการงาน

ผมทราบว่ามีมีร่วมสี่ร้อยลายดูตามข่าวนะ เพราะฉะนั้น

ขอดูตัวเลขชัดอีกทีนะอันนี้ทราบจากข่าว
ค่ะ ทีนี้ค่ะมาถึงในส่วนของสสศิรสิทธิ์ค่ะ
เอาเฉพาะในส่วนคือโครงการที่ท่านว่าเนี่ยนะคะ
คิดว่าจะจัดการยังไงได้คะ
เพราะมันก็ทำโดยหน่วยงานตามกฎหมายที่พึงมีอยู่ในมือนะคะ
จริงแล้วนะครับผมผมเกรงว่าจะมีการทุจริต
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดนะครับผมอยากให้ผบ.ทบ.ลงไปตรวจสอบ
โดยที่การตรวจสอบนั้นไม่ใช่ว่าเอาทหารไปตรวจสอบอย่างเดียว
จะต้องมีกรรมาธิการหรือไม่มีเอกชน มีศาลมีหน่วยงานที่เชื่อถือได้เนี่ย
ลงไปเป็นองค์กรหนึ่งที่ลงไปตรวจสอบ นะครับ
ว่ามันมีการต้องยอมรับนะครับว่ามันมีเหตุเหตุการณ์ที่บาดหมางกัน
แล้วก็ทุจริตจริงแม่งก็ไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้
ส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยผมผมเรียนว่าอยากจะให้ มีหน่วยงานที่เป็นสายด่วน
รับเรื่องร้องทุกข์เป็นเป็นความลับนะครับว่าใครเดือดร้อนอะไรเนี่ย
ไม่ต้องบอกว่าว่าอยู่ที่ไหนเรื่องอะไรอย่างนี้ว่าเดือดร้อนอะไร
เราก็จะได้นำเรื่องมาที่อย่างยกตัวอย่างท่านกรรมธิการการทหารนะครับ
เรามาร้องทุกข์ตรงนี้ได้เลยเราก็จะได้มีองค์กรที่ลงไปตรวจสอบได้
จะได้ช่วยไม่ให้เขาเครียดไม่ให้เขากระทำเหตุร้ายแรงอย่างที่เป็นมานะครับ
คุณผู้ชมคะในส่วนของสภาเนี่ยณตอนนี้นะคะได้รับเรื่องร้องเรียนจากภาคประชาชนนะคะ
แต่ว่าในส่วนของทบเองในสัปดาห์หน้าก็จะมีการเปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียน
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นศูนย์ที่ออกมาใหม่เลยหลังจากเกิดเหตุการณ์
หรือว่าเป็นศูนย์ซึ่งมีอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็อย่างที่โฆษกบอกไม่แน่ใจรูปแบบที่พูดถึงคำว่าสายตรงเนี่ย
มันถึงตัวพบทบเลยโดยผ่านลักษณะแบบไหน

แต่เชื่อว่าพบทบก็คงไม่ปล่อย
เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่คนทวงถาม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้ทวบอกด้วยความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าก็มันเป็นเรื่องภายในนะคะ
ซึ่งคนนอกนะตอนนี้อยากให้มีการตรวจสอบออกมาภายนอกด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณสอสอทั้งสองท่านนะคะ